หน่วยงานทุกคนที่ลงไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ย

แล้วก็ตอนนี้ทุกคนได้รับขนานนามว่าเป็นฮีโร่

โดยเฉพาะคนที่เหนื่อยสุดหนักสุดแล้วก็เสี่ยงสุด
น่าจะเป็นหน่วยซิลหรือว่าหน่วยมนุษย์กบ
ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่ได้ออกจากในถ้ำเลยนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักหน่วยมนุษย์กบ
หรือว่าหน่วยซิลให้มากขึ้นจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วที่กำลังพลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือหน่วยซิลหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อมนุษย์กบ
จากฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้ช่วยโค้ชและนักฟุตบอลเยาวชน
ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ภารกิจนี้ถือว่ามีความท้าทายและค่อนข้างเสี่ยง
ปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้
ข้อจำกัดทางธรรมชาติภายในถ้ำ
ที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตาน้ำภายในถ้ำก็ไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย

ก็สร้างอุปสรรคให้กับภารกิจนี้เป็นอย่างมาก

คือความหวังจากครอบครัวของเด็กและคนไทยทั้งประเทศ

ท่ามกลางการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา
เพราะทุกวินาทีคือความเป็นความตาย

ที่ก็คงเฝ้ารอให้วีรบุรุษอย่างพวกเขา

ต้องผ่านหลักสูตรที่แสนโหดมากมาย
เพราะพวกเขาต้องปฏิบัติการได้ทั้งในทะเลบนบกและทางอากาศ
มีหัวใจหลักคือกำลังรบขนาดเล็ก

ภารกิจหลักของหน่วยซิลก็มีหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายสากล

เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือ

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล
รวมไปถึงภารกิจพิเศษอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
ด้วยภารกิจที่หนักหนากว่าหน่วยอื่น
แน่นอนว่าคนที่จะเข้ามาเป็นหน่วยซิลได้
จะต้องผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงเช่นกัน
หลักสูตรการฝึกจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดถึงแปด เดือน
หลักสูตรนี้ต้องแลกกับชีวิตของนักรบผู้กล้า
อย่างสัปดาห์นรก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ที่ไม่มีการหยุดพัก
และในช่วงชีวิตที่รับราชการในหน่วยงานนี้
ยังต้องฝึกรักษามาตรฐานในภารกิจพิเศษต่างๆ
ซิลจึงได้ชื่อว่าเป็นหน่วยที่ได้รับการฝึกหนักที่สุด
ในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพ
สัญลักษณ์ของหน่วยซิลยังสื่อถึงศักยภาพที่ผ่านการฝึกอย่างหนัก
ฉลามหมายถึงเจ้าแห่งท้องทะเล
คลื่นสื่อถึงความน่ากลัวของท้องทะเลหรืออุปสรรค
สมอเรือสื่อตรงถึงความเป็นทหารเรือ
และทงชาติหมายถึงการยอมพลีชีพ
เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
กฎสำคัญของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ครอบคลุมทั้งจิตใจเข้มแข็ง
กล้าเผชิญหน้าต่อปัญหาต่าง
ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดรวดเร็วแม่นยำถูกต้อง

และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ที่ส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงแล้ว
ยังมีจากกองทัพบกก็ส่งกองพันปฏิบัติการ
พิเศษ สิบห้า นาย และกรมรบพิเศษที่ ห้า เชียงใหม่
สังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
เสริมภารกิจค้นหารอบนอกและด้านบนตัวถ้ำ
ขณะนี้หน่วยซิลมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด สี่สิบสอง นาย
ภายในถ้ำหลวงและมีรายงานว่า

แต่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง
เพราะพวกเขามีเป้าหมายสูงสุดเหมือนกับคนไทยทั้งประเทศ

ต้องนำเด็กออกมาจากถ้ำให้ได้
เพื่อกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่พวกเขาอีกครั้ง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน